หลายพื้นที่บริเวณอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือ
คงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นที่แผ่กันมาบ้างแล้วนะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางในระยะแรกที่มีลมหนาวแผ่มาแบบนี้

ซึ่งหลังจากนี้ฝนจะลดลงนะครับไปตกต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แน่นอนถ้าหากลมหนาวมาแรงภาคใต้ฝนก็จะตกหนักนะครับ
นี่คือภาพถ่ายเราเทียมจะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนเมฆ
ที่เป็นกลุ่มเมฆฝนที่มีสีเขียวสีส้มหายไปเลยนะครับ
เพราะว่ามีลมหนาวอากาศแห้งแผ่เข้ามาปกกลุ่มเมฆส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณทางตอนล่างครับ
ส่วนนี้เป็นกระแสลมนะครับจะสังเกตว่ามีการพัดเข้ามาปกคลุมจากบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ
มาจากฝั่งลาวฝั่งเวียดนามนะครับพัดเข้ามาปกครุมเมืองไทยของเรา
ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างเข้าภาคกลางตอนล่างนะครับอีกเส้นหนึ่งก็มาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แบบนี้เองเนี่ยนะครับลมที่มาจากตรงนี้เอาลมหนาวมาด้วยนะครับจึงทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
และที่สำคัญครับมีพายุอีกหนึ่งตัวก่อตัวขึ้นตรงนี้นะครับเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับพายุลูกนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่อยู่ในทะเลแบบนี้เนี่ยนะครับต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่สามสิบเอ็ดก็คือสิ้นเดือนเลยนะครับหลังจากนั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังวันที่สี่จะสลายกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำโดยที่คาดการณ์ณตอนนี้จะไม่ขึ้นฝั่งที่ประเทศไหน

นั้นก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแล้วก็ตามแนวภูเขามาดูการเปลี่ยนแปลงกันหน่อยนะครับนี่คือ ในเมื่อวานนี้นะครับสีเขียวเนี่ยนะครับคืออากาศเย็นๆนะครับอยู่ตามภูเขาต่างๆภายภาคเหนือส่วนสีฟ้าคุณผู้ชมดูดีๆอุณหภูมิต่ำกว่าสิบห้าองศานะครับก็จะค่อยๆเข้ามาปกคลุมภาคเหนืออาจจะได้รับอิทธิพลเยอะหน่อยเพราะมีฝนตกนะครับส่วนนี้เป็นช่วงวันที่สามสิบเอ็ดนี่เข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่อีสานตอนบนแล้วก็ตามแนวบริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานนะครับส่วนสถานการณ์ฝนครับจะ
สังเกตว่าถ้าหากคำนวณสถานการณ์ฝนสะสม ส่วนใหญ่ฝนก็จะไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยอาจจะต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษเพราะว่าคลื่นก็แรงฝนก็ตกเพิ่มขึ้นด้วย และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ